อีกหนึ่งเรื่องต้องเตือนกันคือคุณพ่อคุณแม่เวลาขับรถไป
จอดแวะข้างทางจอดแวะปั๊มแบบนี้
เช็คลูกหน่อยไหมว่าลูกยังอยู่หลังรถดีหรือเปล่า
คุณแม่ท่านนี้แวะปั๊มคุณผู้ชมลงไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำ

ขับกลับบ้านโดยที่เข้าใจว่าลูกน่าจะอยู่หลังรถ
เอ้าถึงบ้านไม่เจอลูกหาย หนูชื่อก้าวเหรอลูกแล้วคุณพ่อชื่ออะไรลูก พ่ออาร์มพ่ออาร์มแล้วคุณแม่ชื่ออะไรครับลูก แม่แตนแม่แตนกับพ่ออาร์มนะครับถ้าดูไลฟ์สดของเรื่องจริงนครนายกอยู่นะครับ คุณลืมลูกไว้นะครับที่ปั๊มปตทนะครับตอนช่วงเวลาหกโมงครึ่งถึงเจ็ดนะ
ครับน้องร้องไห้ไม่หยุดเลยนะครับตอนนี้พนักงานกำลังให้น้องเล่นของเล่นนะครับ
พนักงานให้น้องเล่นของเล่นอยู่นะครับ

เออโอ้โหแล้วโชคดีแอดมินเพจ

เจอปุ๊บไลฟ์เลยฮะพี่น้ำ แข็งพี่เบิร์ตนะครับ ค่ะ
โอ้โหน้องนั่งร้องไห้ในร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันตะบนพรมณีอำเภอเมืองนครนายก

ไปถามพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็บอกว่า

ดูทรงแล้วแม่น่าจะพลัดหลงกับพ่อแม่แน่เลย
ก็เลยพาน้องเข้ามานั่งในร้านน้องนั่งก่อนนะ
ใจเย็นนะ ค่อยพูดค่อยจากันเอาขนมให้น้องกิน
ก็เลยไลฟ์ไปเลยระหว่างไลฟ์ไปก็ขอความช่วยเหลือจากชาวเน็ตด้วย
ชาวเน็ตช่วยกันตามหาหน่อยผู้ปกครองของน้องก้าวเนี่ยอยู่ไหนกัน
จนมีคนแชร์ไปเพียบเลยครับหลังจากนั้นไม่นาน
คือเจอน้องเนี่ยเจ็ดโมงเช้าใช่ไหมแปดโมงครึ่งเอาละแม่น้องก้าวมาเลยครับ
เดินทางมาด้วยตัวเองมารับน้องก้าวกลับไปฮะ
พอไปดูกล้องวงจรปิดคุณผู้ชม เป็นวงจรปิดของปั๊ม ค่ะ
นะจะเห็นว่า นี่ครับ แม่ของน้องก้าวเนี่ยจอดรถปุ๊บ
เดินเข้าไปเข้าห้องน้ำฮะ เดินไปเข้าห้องน้ำ อ่า
ไม่นานนักน้องก้าวซึ่งอยู่เบาะหลังของรถเนี่ย
เปิดประตูลงมา ลงมาเองฮะ ลงมาเอง
คนเดียวคนเดียวเลยนี่น้องแก้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
น้องเนี่ยอายุห้าขวบ เออทีนี้พอก็ลงมา เออ

แล้วน้องก้าวก็เดินออกมาปุ๊บสักพัก
เหมือนจะจำตำแหน่งที่จอดรถไม่ได้ ค่ะ
น้องก้าวอาจจะคิดว่าเฮ้ยแม่ไปแล้วเหรอ นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย

รถไป รถไปไหนวะเนี่ยเอออากับกริยาบอกอะ

แต่จริงตอนนั้นคือรถแม่ยังจอดอยู่ที่เดิม

ใช่อย่างที่บอกไปน้องก้าวลืมที่จอดรถนะฮะ
หารถไม่เจอเดินร้องไห้มาร้านสะดวกซื้อเลย
ส่วนคุณแม่น้องก้าวเองก็คิดว่า

ไปถามแม่น้องก้าวหน่อยยังไงเนี่ยแม่
แม่ให้ข้อมูลว่าก่อนที่แม่จะลงจากรถเนี่ย
ก็เห็นน้องก้าวก็นั่งเล่นอยู่เบาะหลังนะ
พอแม่ทำธุระเสร็จที่ห้องน้ำก็กลับขึ้นรถมา
ยังได้ยินเสียงมือถือที่น้องก้าวเล่นอยู่เลย
อ๋อคือน้องเปิดมือถือเล่นกงเล่นเกมแล้วไอ้เสียงเพลงอะไรพวกนี้มันก็ยังดังอยู่

แม่ไม่ได้ดูแต่หูแม่ทำงาน
แต่ระหว่างทางนะพี่น้ำแข็ง แม่เรียกน้องก้าวนะ ค่ะ อ่า

ก้าวไม่ตอบแต่แม่ยังได้ยินเสียงมือถืออยู่
ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อยังอยู่บ่อหลังแหละแต่น่าจะเล่นมือถือเพลิน

โฟกัสอยู่อาจจะเล่นเกมอะไรก็ตามเนี่ย

แม่ขับกลับถึงบ้านเลยคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
กลับถึงบ้านไม่พอเข้าไปเตรียมอาหารแล้วนะ
โอ้โห เดี๋ยวนะจอดรถลงเข้าไปถึงบ้านแล้ว
ไปถึงบ้านแล้วเข้าไปเตรียมอาหารแล้ว
แล้วแม่เล่าให้ฟังอ๋อก็ปกติก้าวก็จะอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวก้าวก็จะลงจากรถตามแม่เข้ามา

กินข้าวลูก

เอ๊ะเก้าอยู่ในรถหรือเปล่าลงไปดูที่รถ
เริ่มจะพีคแล้ว เริ่มจะพีคแล้ว เออ
เลยกลับไปหาก้าวที่รถ
ไม่เจอฮะทีนี้ไม่เจอเอาแล้วสิทำยังไง
หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนโทรมาหาคุณแม่
บอกนี่เห็นลูกเธออยู่ในไลฟ์ในเพจเรื่องจริงนครนายกเนี่ย
แม่รีบไปเลยฮะไปที่ปั๊มแห่งเดิม
ร้านสะดวกซื้อแห่งเดิมไปเจอก้าวเลยฮะ
น้ำแข็งไอ้ตอนนี้ คนเป็นแม่รู้สึกยังไง

พี่เบิร์ตเอาจริงคนเป็นแม่ทุกคนดูข่าวนี้
มันก็จะรู้สึกว่าเป็นไปได้เหรอ

ลักษณะการใช้ชีวิตแม่ลูก เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วไงครับ
คือน้องเล่นมือถือเล่นอะไรเสียงดัง

ใจมันโล่ง

แล้วก็ยังเคราะห์ดีมาก

มีสติสัมปชัญญะ

ปฏิพาณนะเนี่ยเขาไปร้านสะดวกซื้อ

แล้วคือนี่ไงจำชื่อพ่อจำชื่อแม่

เนี่ยคุณแม่ก็ขอบคุณยกใหญ่เลยโดยเฉพาะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อที่ พาน้องก้าวเนี่ย ค่ะ

ไม่งั้นเดี๋ยวน้องก้าวเดินออกไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้นะ

เป็นอุทาหรณ์คลื่นลดแล้ว
ดูสักนิดลูกอยู่ไหม นะจริง